คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่ชาวพุทธเห็นแล้วก็ไม่สบายใจ ครับ
ชายกลุ่มนึงค่ะ แต่งกายคล้ายพระห่มจีวร
เสร็จแล้วคาดว่าเมาหรือยังไงไม่ทราบนะคะ
ก็ส่งเสียงวีดไว้กระตู้วู้แล้วอวยพรเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูการแต่งกายนะคะ
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วก็ส่งเสียงกันสนุกสนาน
ไม่ได้มีคนเดียวนะคะในคลิปนี้เนี่ยมีอีกคนนึง
พอคลิปนี้มีการเผยแพร่ออกไปก็มีการตั้งคำถามว่านี่พระจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าใช่พระจริงทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่นะคะ
ล่าสุดเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งค่ะ
ได้มีการตั้ง ตั้งข้อสังเกตบอกว่าวัดแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นส่งเข้าประกวด
จัดปาร์ตี้ในกุฏิมีการดื่มเบียร์สังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน
สาธุนี่ค่ะนี่คือเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งนะคะ
แล้วก็ยังมีภาพถ่ายของพระกลุ่มเดียวกันค่ะ
ไปนั่งดื่มกินในร้านอาหารซึ่งเป็นการแบบดื่มกินเครื่องดื่มในห้อง
ซึ่งเขาคาดว่าตรงนี้เป็นกุฏิหรือไม่นะคะ
แล้วก็ยังมีภาพถ่ายการใช้ผ้าคลุมศีรษะ
มีการเอาแอปแต่งภาพให้ดูมีสีสันคล้ายกับเป็นการถ่ายแบบนี่ค่ะ
รูปนี้นะคะที่มีการเผยแพร่กันไป
มีรายงานบอกว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่พระแต่เป็นสามเณร
ไม่ทราบสังกัดวัดและกำลังศึกษาที่สถาบันสงฆ์แห่งหนึ่งค่ะ
นี่นะคะอย่างไรก็ตามนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ทราบแล้วนะคะเรื่องของการเผยแพร่คลิปนี้ตอนนี้ประสานผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาขอนแก่นตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็ไปเร่งตรวจสอบชื่อสังกัดวัด
ถ้าพบว่าอยู่ในขอนแก่นจริงก็จะดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่อื่นก็จะเตรียมประสาน
สำนักพุทธของพื้นที่นั้นๆดำเนินการเหมือนกันค่ะ
โอ้โห